เครือข่ายปฏิรูปพลังงานก็ยังคงปักหลักชุมนุมกันอยู่นะครับ
หลังจากที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.
มติตัดการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
จากเดิมที่เพิ่มเอาไว้ในร่างกฎหมายปิโตเรียม
มาไว้เป็นข้อสังเกตเท่านั้น
แต่ก็ให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ศึกษาหาวิธีจัดตั้งที่เหมาะสมใน หนึ่ง ปี
โดยที่ประชุมสนชก็ใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมงนะครับ
พิจารณาร่างพระราชบัญญัติปิโตรเลียม
ลงมติเห็นชอบในวาระสามตามที่กรรมธิการได้แก้ไข
ด้วยคะแนนเสียง สองร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อ หนึ่ง เสียง

โดยก่อนการลงมติในวาระที่สองก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยนะครับ
เมื่อนายสมชายแสวงการสมาชิกสนช.

ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติออก
และกำหนดเอาไว้ในข้อสังเกตของคณะกรรมธิการแทน
โดยระบุให้รัฐควรแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาภายใน หกสิบ วัน
เพื่อศึกษารายละเอียดรูปแบบแล้วก็วิธีการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ

ซึ่งกรรมธิการก็ยอมตัดมาตราดังกล่าวออก

ขณะที่นายปานเทพพงภัวพันธ์แก่นำเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทย
รับว่ารู้สึกผิดหวังกับการพิจารณาของสนช.
ที่ตัดสินใจตัดข้อความในมาตราสำคัญออก
โดยบอกว่าเมื่อเป็นอย่างนี้ยิ่งไม่มีวันที่จะมีการแบ่งปันผลประโยชน์จากน้ำมันได้จริง
เพราะหน่วยราชการก็ต้องฝากให้เอกชนเป็นผู้ขายแทนอยู่ดี
ไม่ต่างอะไรกับระบบสัมประธานเดิมที่ทำกันอยู่
พร้อมกับยืนยันด้วยว่าผู้ชุมนุมยังจะขอปากหลักที่ธรรมเนียบรัฐบาล

ตราบใดที่ยังไม่ปล่อยตัวแพทย์หญิงกมลพันธ์ชีวพันธ์ศรีกลับคืนมา
ขณะที่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่จากสารแพ่ง
นำหมายสารไปติดเอาไว้บริเวณประตูทางเข้ารัฐสภา
เพื่อเรียกผู้จัดการชุมนุมคัดค้านร่างพรบปิโตเรียม สิบ คน
ไต่สวนหลังวันที่ สาม เมษายนนี้
ห้ามชุมนุมบริเวณหน้าอาคารรัฐสภาอีก
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมย้ายไปปักหลักกัน
ที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษ
ส่วนพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ว่าสิ่งที่รัฐบาลคิดและดำเนินการทำ

อะไรที่ส่อว่าประเทศจะเสียประโยชน์ก็จะไม่ให้ทำ
พร้อมขอร้องผู้ที่ชุมนุมคัดค้านว่าอย่าใช้กฎหมู่ในการแก้ปัญหา
เพราะหากทำผิดกฎหมายก็จำเป็นจะต้องถูกดำเนินคดี
นายกรัฐมนตรีดังได้จัดทำเอกสารชี้แจงเหตุผลความจำเป็นอืม
ที่ต้องผลักดันร่างกฎหมายปิโตรเลียม เก้า ข้อด้วยกันนะครับ
ก็คือเพื่อรองรับสัมปทานที่กำลังจะหมดอายุ
ในเวลาอันใกล้ หากไม่มีกฎหมายฉบับนี้
ก็จะทำได้เพียงระบบสัมปทานแบบเดิมเท่านั้น